แชร์วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นโลกโซเชียลเหมือนกัน
เหตุการณ์แม่แท้นะคะทำร้ายลูกห้าขวบ
มีทั้งการใช้ไม้ขวาดตีกระชากผม
และที่เพื่อนบ้านทนไม่ได้เนี่ยต้องถ่ายคลิปมาลงโซเชียล
บอกว่าช่วยด้วยใช้มีดขู่ที่จะตัดลิ้นน้องนะคะ
คลิปนี้ก็เป็นการร้องเรียนเกิดขึ้นบนโลกโซเชียลเพื่อนบ้านถ่ายไว้ได้
ร้องไปทั้งทางเพจของมูลนิธิปวีนานะคะ
แล้วก็เพจของตำรวจให้มาช่วยไปดูที่บ้านนี้หน่อย
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อคุณการเวลาค่ะ โพสต์สองคลิปสะเทือนใจ
เป็นเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนนึงระบุว่าเป็นแม่แท้
กำลังทารุณเด็กหญิงอายุห้าขวบอย่างรุนแรงค่ะกระชากผม
ใช้ไม่กวาดตีแล้วก็เอามีดมาเจาะที่ปากของเด็ก
ผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าถ่ายได้จากบ้านตรงข้าม
ภายในที่หมู่บ้านพฤกษา หกสิบสอง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อีกคลิปนึงมีเหมือนกันบอกว่าถ่ายไว้ได้ก่อนหน้านี้
ประมาณเดือนตุลาคมที่ผ่านมาคุณแม่คนเดียวกัน
ถือไม้กวาดดุเด็กหญิงก่อนที่จะใช้เท้าถีบเด็กอย่างแรงนะคะ
โดยก็มีเด็กหญิงอีกคนนึงอยู่อีกด้านหนึ่งด้วย
ซึ่งหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปค่ะมีผู้นำไปโพสต์ข้อความ
ขอความช่วยเหลือที่เฟซบุ๊คของมูลนิธิปวีนา
เพื่อเด็กและสตรี ต่อมาค่ะนางปวีณาหงสกุลก็เลยประสานไปยัง
ตำรวจภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
ท้องที่ของบ้านหลังที่เกิดเหตุให้เข้าตรวจสอบค่ะ
จากนั้นตำรวจก็ได้นำตัวนางสาวเอนามสมมุติอายุ สามสิบห้า ปี
พร้อมทั้งสามีของนางเอที่เป็นพ่อของเด็กมาสอบปากคำ
นางเอยอมรับนะคะว่าเป็นบุคคลในคลิปแล้วก็ทำร้ายลูกจริง
โดยอาชีพของตนเป็นช่างเสริมสวยมีลูกสาวฝาแฝดอายุห้าปี
ซึ่งสาเหตุที่ทำร้ายเนี่ยเกิดจากความเครียด
เพราะไม่เคยเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนแล้วก็ไม่อยากเลี้ยง
ประกอบกับเด็กแฝดคนน้องที่ถูกทำร้ายไม่ยอมพูดกับตนก็เลยยิ่งมีอารมณ์ค่ะ
ด้านนางปวีนานะคะบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวานนี้คือสี่ธันวาคม
เนื่องจากมีผู้ใหญ่ถามเด็กแล้วเด็กไม่ยอมตอบ
เมื่อได้สอบถามแต่เด็กยังไม่พูดอีกจึงทำโทษซ้ำ
และใช้มีดขู่ว่าถ้าไม่พูดจะตัดลิ้น
ซึ่งสภาพของน้องเนี่ยนะคะมีบาดแผลจากการถูกใช้ไม้กวาดตีที่ขาทั้งสองข้าง
ที่หลังแล้วก็ที่ใบหน้าก็มีรอยเขียวช้ำ
นะคะเราก็เห็นว่าปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้ก็คือความเครียดของแม่และพ่อ
เราก็ทราบว่าแม่เนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เกิดนะครับ
เด็กเนี่ยอยู่กับย่าซึ่งอยู่จังหวัดสุรินทร์นะ
แล้วพ่อเนี่ยก็คงคิดถึงลูกก็เลยบอกว่าขอรับลูกเนี่ยมาดูแลมาเลี้ยง
เพิ่งมาเลี้ยงได้แปดเดือน ระหว่างแปดเดือนเนี่ยแม่เขาก็บอก
เขาก็ทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็โมโหร้ายอะไรเงี้ยเขาก็ยอมรับความจริงทุกอย่าง
ซึ่งตามขั้นตอนนะคะเด็กจะต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
แต่พ่อของเด็กที่มาร่วมพูดคุยด้วยเนี่ยไม่อยากให้เด็กไปอยู่สถานสงเคราะห์
ก็เลยขอนำตัวเด็กส่งกลับคืนไปอยู่กับย่าที่จังหวัดสุรินทร์ตามเดิมนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาผู้เป็นแม่ตามประมวลกฎหมายอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
แต่ไม่ได้รับอันตรายถึงจิตใจและความผิดพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก
และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ